ไม่รู้ว่าถนนหรือสนามมวยกันแน่
เดือดกลางถนนซัดจนจมูกฉีก

อ้าวมึงไม่ปิดไฟเลี้ยว

ใช่แล้วตกลงเขาเป็นใครอะ

เมืองดีจะไปแจ้งความ